สัปดาห์หน้าเนี่ยแต่มีเรื่องแปลกมาฝากกันอยู่
ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมคนก็โอ้โหเฮโลกันไปขอหวย
ต้นตะเคียนล้มอยู่กลางถนนต้น
ตะเคียนที่ไหนก็จะมีคนที่นั่นแหละเอาไป
ไปดูหน่อยนะฮะเป็นต้นตะเคียนทองคุณผู้ชมนี่
ดูสิครับ ไปถ่ายรูปฮะ มาถ่ายรูปกันอย่างนี้เลยเหรอคะ
ตะเคียนทองต้นนี้นะยืนต้นตายล้มอยู่ไม่ใช่กลางถนนนะคุณผู้ชม
กลางแม่น้ำ แม่น้ำแจ่มนะฮะริมถนนสายฮอดแม่เสรียงกมเก้า
ที่อำเภอฮ่อจังหวัดเชียงใหม่พอถึงหน้าแรงน้ำน้อย
มันก็จะผุดขึ้นมาเห็นเยอะหน่อยค่ะอ่าชาวบ้านก็จะไปโรยแป้ง
ขูดหาเลขเอาผ้าสีไปผูกจุดทูบจุดเทียนกราบ
ไหว้ขอพรไม่เว้นแต่ละวัน ไม่มีอุปสรรคสำหรับการเสี่ยงโชคนะ
ไม่มีไม่มีนะฮะบางคนก็ได้โชคลาภ
ได้เลขกลับไปก็นำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนนะฮะ
ซึ่งก็มีคนรับโชคกันทุกงวดย้ำว่าทุกงวดนะครับ
อ้าวส่วนที่บ้านรังกายใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาฮะ
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนร่วมกันทำบุญเลี้ยงปู่ตาเจ้าบ้านที่ศาลปู่ตาก็มีเครื่องเส้นไหว้
ขันห้าอาหารข้าวหวานผลไม้เหล้าหมากภูครบถ้วนสมบูรณ์
ร่างทรงนุ่งขาวห่มขาวไปเชิญปู่ตามารับเครื่องเส้นไหว้นะ
แล้วก็คำขอขอคำทำนายความเป็นอยู่ของหมู่บ้านจากปู่ตาด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
ช่วงปีใหม่ไทยจะเป็นยังไงจะอยู่ดีมีสุขไหมจะแห้งแรงไหมจะยังไง
อะไรอย่างเงี้นะฮะพอเสร็จสิ้นก็จะลาอาหารก็แบ่งกันไปกินกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วที่แปลกตา นะชาวบ้านเขาปฏิบัติสืบทอด
มากว่าหนึ่งร้อยปีคือการ ผูกขาช้างปูนปั้นหน้าสารปู่ตาสองเชือก
นะฮะโดยชาวบ้านเชื่อว่าช้างเนี่ยนะฮะเป็นสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมือง
ที่คอยปกป้องคุ้มครองภัยให้กับคนในหมู่บ้านก็เลยเอาผูกเชือกไว้

ทำกันมาเป็นร้อยปีแล้วก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
อยู่ที่บ้านรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
หาดูยากต้องไปที่นี่เท่านั้นเองนะครับ